เรื่องนี้กันหน่อยฮะคือมีสำนักทนายความแห่งหนึ่ง
เขาเปิดปรึกษากฎหมายฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ทีนี้คนก็สนใจสิก็จะโทรกริ้งกร้างไป
ขอคำปรึกษาด้านกฎหมายแต่ปรากฏโทรไปแล้ว
ถูกอะไรรู้ไหมคุณ ถูกด่ากลับ ทำไมคะ
ด่ากลับแบบไม่เว้นช่องไฟให้พูดเลยนะฮะ
แล้วก็ทีนี้ฮะคุณผู้ชมก็เลยเอาคลิปนี้มาแชร์กันไปดูนะฮะ โคตรกระจอกเลยหนังสือคุณยังไม่อ่านเลยแค่บรรทัดเดียวคุณยังไม่อ่านเลย

มันก็แย่สุดแล้วนะคุณ หน้าเว็บเขาเขียนว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงปรึกษาทนายด่วนได้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเขาเขียนไว้ว่าเขาเขียนไว้ว่านอก

ไม่ออก แล้วคือพี่จะเขียนอย่างนั้นทำไมอะคะ ท้าอะไรอะคะ ท้าอะไร ไม่หนู ว่าหนูอันนี้ตกลงว่าหนูมาปรึกษาทนายหรือว่าหนูมาคุยกับนักเลงกันแน่ โอ้โหไม่ใช่ นักเลงแต่ว่ามาผมไม่เอาผ่อนล้านหนึ่งกับหมื่นหนึ่งเลย เอาล้านหนึ่งถ้า ถ้าไม่มีข้อความเอานี่ไง คุณไม่อ่านหนังสือ ผมไม่ใช่นักเลงแต่ผมไม่เคยให้ค่า คนไม่อ่าน หนังสือ อ่านี่ตกลงมาโทรปรึกษาทนาย
หรือคุยกับนักเลงหรือว่าโทรมาให้ถูกด่ากันแน่เนี่ยนะฮะ
เป็นเสียงสนทนาระหว่างผู้หญิงคนหนึ่ง
ที่มีความประสงค์จะโทรไปปรึกษาทนายความ
แต่กลับถูกด่ากลับว่าไม่มีมารยาท
โทรมาทำไมนอกเวลางานแบบนี้นะครับ
แม้ทางคนโทจะพยายามอธิบาย
แต่อีกฝ่ายกลับไม่เว้นช่องว่างให้พูดนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้สอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
กับผู้หญิงที่โทรไปจะปรึกษาปัญหาด้านกฎหมายเนี่ย

เธอเล่าให้ฟังว่าเธออยากปรึกษากับทนายความเรื่องคดี
ที่ครอบครัวถูกฟ้องร้องนะครับ
ได้ค้นหาทนายความที่ปรึกษาฟรีในเว็บไซต์
แล้วก็มาเจอเว็บหนึ่งที่รับปรึกษาด้านกฎหมาย
ชั่วโมงต้องดอกจันทร์ตรงนี้ไว้นะยี่สิบสี่ชั่วโมง
และตอนนั้นที่เธอโทรไปเนี่ยเวลาสักประมาณทุ่มสามสิบเจ็ดนาทีเท่านั้นเองนะครับ
แต่พอโทรไปคำแรกที่ได้รับการตอบกลับมา
ไม่รู้ว่าฝั่งนั้นเป็นแค่คนรับสายหรือเป็นทนายนะคุณนะ
ก็คือด่าเธอเลยบอกว่าคุณไม่มีมารยาทเหรอ
เพราะว่าโทรมานอกเวลาแล้วนะ
ตอนนั้นนะเธอก็พยายามอธิบายว่าเธอไม่รู้จริง
ว่าอันไหนมันถึงนอกเวลานะฮะนอกเวลาคือกี่โมง
เพราะในเว็บไซต์เขียนว่าปรึกษากฎหมายวันหยุด
แต่ทนายก็ไม่เว้นช่องว่างให้เธอได้อธิบายเลย
แถมยังแถมยังท้าเดิมพันหนึ่งล้านบาทด้วยนะ

ยังท้าให้เธอไปเปิดเว็บแข่งด้วย

ก็ยอมรับค่ะว่าตัวเองผิดที่อ่านไม่ครบ
แต่ว่าไม่ควรที่จะตอบว่าแรงขนาดนี้
บอกไม่ควรจะต่อว่าเธอขนาดนี้นะฮะ
คุณผู้ชมฮะทีมข่าวของเราโทรไปบ้าง

ลองโทรไปบ้างโทรไปหาทนายความ
ซึ่งทนายความที่รับสายมีตัวตนจริงนะ
มีสำนักทนายความจริงเปิดมาตั้งแต่ปีสี่เจ็ดแล้ว
โดยได้บอกว่าไม่จำเป็นต้องชี้แจงอะไร
และที่สำคัญคลิปที่ออกไปเป็นเพียงบางส่วนเท่านั้นนะฮะ
เพราะว่าตอนเกิดเรื่องเนี่ยผู้หญิงคนที่โทรมาเนี่ย

ก็เลยตอบกลับไปว่าเวลานี้ไม่ควรโทรนะ
และยอมรับว่ามีการด่าจริงไม่เสียใจที่พูดไปแบบนั้น
เพราะอีกฝ่ายก็พูดไม่ดีก่อนเช่นเดียวกันนะครับ
ทั้งนี้ในเว็บไซต์ของทนายก็บอกว่า
ชี้แจงไว้แล้วระบุไว้แล้วอย่างชัดเจนว่า
วันหยุดหรือนอกเวลาให้แอดไลน์เอาเท่านั้น
ซึ่งในนั้นจะมีทนายความให้คำปรึกษาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

แม้จะไม่เขียนเวลาไว้
แต่ก็ควรจะรู้ว่าเวลาทำการคือเวลาราชการนั่นเองนะฮะ